ก็มีคนติดโควิดคนกักตัวกันเธอเครียด

คลั่งนะฮะทำอะไรออกมาหลายอย่าง
จนสุดท้ายต้องควบคุมตัวเธอด้วยแบบนี้ครับ
มาเข้า

ใจเย็นเนาะ ได้กินน้ำก็ไอ้ทุ่ม โอ้โอ้โอ้โอ้ ติดติดติด นั่งนั่งก็ได้ครับ
นี่คือผู้หญิงอายุสี่สิบห้าปีนะครับ
อยู่ที่บ้านหมู่สามนะฮะ
บ้านน้ำฮอกนะครับตะบนบ้านเหล่าอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่
เธอคลุ้มเธอคลั่งไปยืนกลางถนนนี่นี่นี่นะฮะ
ที่ชูอยู่อะไรรู้ไหมอะไรไม้เกาหลัง
จังหวะนะเธอยืนพนมมือท่วมหัว

นี่คิดว่าเดินพาเรทหรือเปล่าตึงตึงตึง
ไม่ไม่เพราะไม่มีจังหวะกลองบางครั้งร้องตะโกนบอกว่า
มึงรู้ไหมกูเป็นใคร เอาละ ถ้าคำนี้มาเป็นเรื่องละ เป็นใคร เป็นใคร

ไม่ว่าเกิดขึ้นที่ไหนถ้าคำถามนี้ มาเป็น เรื่องแล้ว อ่า เต้น TikTok เต้นนะ
นะฮะกูคือพระราชา เป็นใครฮะสรุป
อ่านะฮะชาวบ้านกับตำรวจสายตรวจสพบ้านกวาง
ไม่กล้าเข้าใกล้แล้วครับเพราะว่ากลัวจะมีมีดติดตัวอยู่หรือเปล่า

ยายกินน้ำเมื่อกี้ได้ยินนะอ่านะไปรักษาตัวกัน
โกรธตรงเรียกว่ายายนี่แหละ
หลังจากเกลี้ยกล่อมกันพักใหญ่ผู้หญิงคนนี้ยังคลุ้มคลั่งหนัก
คราวนี้ไปตีรถตำรวจแล้วอาจจะเป็นเรื่องใหญ่แล้ว
ตีรถตำรวจปั้งปั้งปั้งปั้งมาให้ถอยไปให้

คว้าก้อนหินปลาใส่กระจกนะฮะ

คราวนี้ไม้งามต้องมาแล้วล่ะ
แล้วไม้งามดันไปเจอให้ติดรั้วนะครับ
ไปรักษาที่โรงพยาบาลสูงเม่น

พิชัยเชื้อวงผู้ใหญ่บ้านเล่าบอกว่า
ผู้หญิงคนนี้อยู่คนเดียวมีอาชีพรับจ้างทั่วไป

แล้วก็รอบคนในหมู่บ้านติดโควิดเยอะ

ก็อาจจะเครียดแล้วก็คลุ้มคลั่งขึ้นมา

ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นจากอะไรเหมือนกันนะครับ

ใช่ญาติต้องพาไปนะฮะ